เรื่องร้อนที่เกิดขึ้นล่าสุด
เมื่อช่วงเย็นค่ำที่ผ่านมานี่ก่อนนะครับ
เพราะว่าเพิ่งเข้าไปช่วยเหลือกันได้นะครับ
มีการโพสต์นะครับที่เป็นคลิปภาพนะฮะ
มีผู้หญิงคนหนึ่งถูกทำร้ายร่างกายอยู่ในห้องพักในคอนโดมิเนียม นี่ครับท่านผู้ชมครับ คือ โอ้โห แล้วผู้หญิงนี่แบบน่วมเลย คือน่วมจนจำสภาพเดิมไม่ได้ใช้คำนี้
กว่าคือจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าใครได้เห็นภาพก่อนที่เขาจะโดนซ้อมเนี่ยเขาสวยนะ สวยเลยแต่ว่าสภาพที่เห็นในในในไลฟ์นี่คือแบบจำ
ทบไม่ได้ค่ะเพราะว่า พังมากอะโดนจนหน้าปูดหน้าบวมไปหมด อืม เป็นหญิงสาวหน้าตาดีเลยแหละแต่ว่าในสภาพเนี้ยที่ผู้ชายคนนี้ได้ เฟซบุ๊กไลฟ์

ผู้ชายคนนี้ชื่อว่าในเอ็มนะครับท่านผู้ชมครับ
เขามีชื่อเสียงทางด้านของการสอนเรื่องการซื้อขายแลกเปลี่ยนเงินตรา

ดูเนี่ยสภาพเนี่ยเราต้องขออนุญาตปิดบังเอาไว้หน่อยนะครับ
เป็นบางช่วงบางตอนในคลิปที่ท่านชมไปนะครับ
ผู้หญิงคนนี้ถูกผู้ชายที่ทราบชื่อภายหลังว่าคือนายเอ็ม
ชื่อจริงคือนายชัยชนะสุริชาติ

ได้ทำการไลฟ์สด ทำร้ายขู่ฆ่าด้วยหญิงสาวคนนี้
คนที่เห็นคลิปนี้โอ้โหเข้ามาดูแล้วก็แบบ วิพากษ์วิจารณ์นะครับ
แล้วก็พยายามที่จะแจ้งเหตุกันให้เจ้าหน้าที่มาช่วยเหลือหญิงสาวคนนี้โดยเร็ว
เพราะว่าตอนที่เห็นภาพเนี่ยคือมันไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นมากกว่านี้หรือเปล่า

เกรงว่าจะได้รับอันตรายมากกว่านี้นะครับ
ในคลิปที่ไลฟ์ผ่านทางเฟซบุ๊กในเอ็มยังอ้างว่าตัดนิ้วก้อยของผู้หญิงไปแล้วด้วยนะ

แล้วก็อ้างว่าทำไปเพราะว่า ฝ่ายหญิงสาวเนี่ย ไปมีชายอื่น
ตัดพอเรื่องเงินลงทุนหุ้นที่ว่าทำให้เขาเจ็บปวดเหลือเกินแล้วก็อดทนมานานถึงสี่เดือน
ก่อนที่จะมาก่อเหตุในครั้งนี้

กูช่วยมึงทางไหนบ้าง

วันนี้มึงตายกับกูแน่นอน
ทุกทางทุกทางเหรอ
ทางไหนบ้างกูเสียชื่อเสียง
ใช่
มึงรู้ไหมเวลาของกูมีค่าเท่าไหร่
กูไม่สนเงิน กูไม่สนใจ กูบอกแล้ว

มึงควรรับอะไรรู้ไหม หืม

นี่คือรอบที่สามที่กูถามความจริง

ดีนะมีดไม่คมแต่เกิดอะไรขึ้น
กูบอกแล้วมึงรู้จักกูน้อยไป

คือถึงขั้นบอกด้วยว่าโดนปาดคอไปแล้วเสียดายมีดไม่คม
เขาจะรู้ใช่ไหมคะว่าสิ่งที่เขาพูดออกมาเนี่ยมันมันมัดตัวแค่ไหน

แล้วผู้หญิงเขาอยู่ในสภาพที่เขาทำอะไรไม่ได้เลย

เพราะว่าเริ่มไลฟ์เนี่ยประมาณก่อนสี่โมงครึ่ง
จนสุดท้ายเนี่ยนะคะรู้สึกว่าช่วงค่ำค่ะ
คือคนก็พยายามส่งข้อมูลไปตามเพจดังตาม
ดำก็ดีแจ้งตำรวจก็ดีขอให้คนเข้าไปช่วยผู้หญิงคนนี้

ใช่ค่ะว่าเป็นคอนโดย่านนวมินไปหน่อยสุดท้ายช่วงค่ำค่ะ
พันธุ์ตำรวจโทพิพัฒน์เต็งถาวรรองผู้กำกับการป้องกันและปราบปรามสนบึงกุ่ม
ก็นำกำลังตำรวจสายตรวจเข้าไปตรวจสอบตามพิกัดที่ได้มาเลย
คือคอนโดลุมพินีชั้น ยี่สิบสาม ซอยนวมินทร์ ยี่สิบหก แยก หก หนึ่ง เขตบึงกุ่มค่ะ
ก็เนี่ยมารอกันหน้าห้องเข้าไปไม่ได้
นายเอ็มเนี่ยไม่ยอมให้เข้าไปแต่เขายื่นเงื่อนไขมาบอกว่า
ถ้าจะเข้ามาให้เข้ามาได้คนเดียวคือเจ้าหน้าที่กู้ภัยให้มาปฐมพยาบาลผู้บาดเจ็บเบื้องต้นเท่านั้น
แต่ตำรวจเนี่ยห้ามเข้าเด็ดขาดซึ่งเขาก็เจรจากันอยู่นานค่ะ
ตำรวจเขาก็ต้องประเมินสถานการณ์นะคะเพราะว่าโอ้โหเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ย
มันอาจจะเกี่ยวพันถึงชีวิตของผู้หญิงที่นั้นได้
ใช่ ถ้าเกิดว่าทำอะไรตุกติกหรือว่าไม่ตรงตามเงื่อนไขที่ตอนนี้นายเอ็มยื่นมาตอนนั้น ครับ
ก็ความคืบหน้าล่าสุดในขณะนี้นะครับเมื่อเวลาทุ่มครึ่ง
เจ้าหน้าที่ก็สามารถเข้าไปช่วยเหลือหญิงสาวไว้ได้สำเร็จแล้วนะครับ
โดยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้หลังจากที่มีอาสากู้ภัยหนึ่งนายเข้าไป
ถมพยาบาลเบื้องต้นในห้องพักแล้วแต่ทีแรกในเอ็มไม่ยอมให้เข้าไป
หลังจากกู้ภัยอยู่ภายในห้อง ได้เปิดประตูออกมาเจ้าหน้าที่ตำรวจกับอาสากู้ภัยที่รออยู่ด้านนอก
ก็เปิดประตูแล้วก็บุกเข้าไปในห้องทำการชาร์จตัวผู้ก่อเหตุที่อยู่ในห้องพักได้แล้ว
นำตัวผู้หญิงที่บาดเจ็บออกมาจากห้องพักนำส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนแล้วนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ควบคุมตัวนายชัยชนะสิริชาติหรือนายเอ็ม ไปดำเนินคดีนะครับ
ตอนนี้ทางพลตำรวจตรีธีรพงศ์วงรัฐพิทักษ์ผู้บังคับการตำรวจนครบานสี่บอกว่า
ขณะนี้ควบคุมสถานการณ์ได้แล้วกำลังช่วยเหลือผู้บาดเจ็บซึ่งนำส่งโรงพยาบาลแล้ว
ส่วนคนก่อเหตุผู้ชายนั้น ควบคุมตัวไปแล้วและกำลังตรวจค้นห้องพัก
เพื่อตรวจสอบเรื่องของอาวุธสิ่งผิดกฎหมายต่างหลักฐานต่างในที่เกิดเหตุ
ก็ตามข่าวที่ปรากฏก็คือ ในเอ็มผู้ชายที่ก่อเหตุเนี่ย
อนุญาตให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยคนเดียวเท่านั้นเข้าไปในห้อง
ใช่เพื่อไปประถมพยาบาลเบื้องต้นให้กับผู้หญิงอ่า
และกู้ภัยที่เข้าไปในห้องนี่แหละที่สามารถ เปิดประตูแล้วก็ให้ตำรวจ
กู้ภัยที่เหลือเข้าไปบุกชาร์จตัวช่วยเหลือเหยื่อได้นะครับ
เดี๋ยวเราไปพูดคุยหน่อยนะครับเพราะว่ากู้ภัยท่านนี้ก็คือคุณเฉลียวคำชูนะครับ
ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ มูลนิธิกู้ภัยของร่วมกตัญญูรหัสนครศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับอยู่กับเราที่ไทยรัฐนิวโชว์นะครับ

ครับข้อมูลถูกต้องนะครับเรื่องการทำงานกู้ภัยอยู่ที่ร่วมกระตันยูนะฮะ

ครับตอนเกิดเหตุนี่เราได้รับแจ้งตอนไหนครับกี่โมงครับคุณเฉลียว
ประมาณสี่โมงเย็นโดยประมาณนะครับประมาณนั้นนะครับ
ครับก็แสดงว่ามีคนเห็นกันแล้วว่ามีการไลฟ์เฟซบุ๊กแล้วก็กำลังทำร้ายผู้หญิงกันอยู่
ใช่ครับก็เลยเข้าไปก็ไปถึงก็ยังไม่มีใครอยู่ก็มีได้พูดกับเขานิดหน่อยครับช่วงแรก
พูดผ่านประตูห้องที่เขาปิดอย่างนี้เหรอฮะ
ใช่ครับกับเพื่อนของผู้หญิงเขา
กับเพื่อนของผู้หญิงหมายถึงว่า
ผู้หญิงเขาจะมีเพื่อนมาสองคนอยู่หน้าห้องครับ
อยู่หน้าห้องเหมือนกันเพื่อนเขามารอช่วยอยู่

ครับ ตอนนั้นเท่าที่ฟังสถานการณ์ตอนไปถึงคุณเฉลียวมองว่ายังไงบ้าง
เขาจะไม่ยอมคุยไม่ยอมเปิดอย่างเดียวเลยครับ
เราก็บอกว่าถ้าไม่ยอมเปิดขอไปทำแผลได้ไหมอะไรประมาณนี้ครับ
คือเราเป็นคนยื่นข้อเสนอใช่ไหมคะ?
ใช่ครับเดี๋ยวไปทำแผลน้องที่บาดเจ็บได้ไหมเขาบอกว่าได้แต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเปิดให้

แล้วก็คุยสักพักหนึ่งก็มีเจ้าที่มาก็เริ่มมากันเยอะเขาก็เริ่มไม่คุยแล้วคราวนี้

เว้นระยะไว้สักพักหนึ่งเขาก็ อ่าบอกว่าเดี๋ยวจะให้เขามาทำแผล ครับ
แต่ให้เป็นเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมตันยูที่สะพายกระเป๋ายาสีแดงคนเดียวเท่านั้น
เขาเห็นคุณเฉลียวเหรอฮะหรือว่าเห็นเจ้าหน้าที่สะพายกระเป๋ายาอยู่

เขามองผ่านประตูไอ้ เขาฮะ อ๋อช่องตาแมว อ่าอ๋อ
มองออกมาเห็นก็เลยบอกว่าเอาคนนี้ให้เข้ามาคนเดียว
ถ้าเป็นน้องน้องอีกคนนึงสะพายกระเป๋ายาอยู่น้องเป็นอาสาของร่วมตันอยู่ครับ
คุณเฉลียวยังไม่ได้สะพายตอนนั้นหมายถึงคนอื่น
ใช่ครับคือให้น้องเขาสะพายอยู่
ในส่วนของผมเนี่ยก็คือจะก่อนก่อนที่จะเข้าไปก็จะมีการ ยัดโทรศัพท์ไว้ในกระเป๋ายาแล้วก็ รอฟังเสียงเขา
ครับคุณคุณเฉลียวตอนที่เขาให้เข้าไปนี่ประมาณกี่โมงครับ
ประมาณเกือบทุ่มอะครับเกือบทุ่ม
จากจากสี่โมงมาทุ่ม

ประมาณหกโมงครึ่งอะครับเขาให้เข้าไป ครับ อืม
ตอนนั้นที่เข้าไปเป็นเจ้าหน้าที่คนอื่นหรือว่าเป็นคุณเฉลียวเองเลยครับ

แต่ว่าคุณเฉลียวก็คืออาจจะได้เข้าไปก็เลยใช้วิธีการใช้โทรศัพท์ในการที่จะฟังความเคลื่อนไหวในห้องใช่ไหมฮะใช้วิธีการยังไงครับ
ก็เอาโทรศัพท์ยัดใส่กระเป๋ายาไปครับ
แล้วโทรศัพท์นั้นเปิดเปิดอะไรไว้ครับใช้โปรแกรมอะไรยังไงในการสื่อสาร
ไม่ใช่โปรแกรมก็คือโทรกันปกติเนี่ยครับแต่ไม่วางสาย ใช้โทรธรรมดาเนี่ย อืม ครับ อ่าพอพอ
เข้าไปถึงแล้วเป็นยังไงฮะทางน้องที่เข้าไปได้เล่ายังไงให้ฟังบ้าง
ตามที่ฟังเสียงก็เห็นน้องอาสาบอกว่าหูน้องเขาเจ็บนะตัวบวมหน้าตาบวมไปหมดแล้วก็มีบาดแผล นิ้วมือ
จากแต่เลือดเห็นบอกว่าเลือดแห้งไปหมดแล้วน่าจะ นานแล้วครับเหตุ
เขาใช้เป็นสมอร์ท็อกพูดกับเราไปเลยเหรอฮะหรือว่าเขาพูดดังเพื่อให้เสียงผ่าน
พูดดังเขาคือผมก็ก่อนเข้าไปว่าพยายามพูดอะไรดังแล้วเวลาก่อนออกมาเนี่ยจะเปิดแล้วนะให้พูดดังว่าจะเปิด
ให้ข้างนอกได้ยินเสียงเพื่อเตรียมตัวเข้าจังหวะตอนนี้เขาเปิดนะครับ อ๋อ พอ
เข้าไปสักประมาณใช้เวลานานไหมครับก่อนที่เขาจะเปิดประตู
ประมาณยี่สิบนาทีได้ครับสิบห้านาทียี่สิบนาทีประมาณนี้
ก็เหมือนกับทำแผลเสร็จแล้วก็จะเปิดออกมาก็ส่งสัญญาณไว้แล้วเจ้าหน้าที่ก็บุกชาร์จเลย
น้องเขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะพาน้องเขาไปโรงพยาบาลมาเขาบอกว่าไม่ไปเดี๋ยวผมพาไปเอง
ก่อนออกน้องเขาก็บอกว่างั้นผมไปแล้วนะเดี๋ยวผมจะเปิดออกไปแล้วนะไม่มีใครทำอะไรหรอก
เจ้าที่ลงไปข้างล่างหมดแล้วก็ประมาณเนี้ยครับ อืม ผู้หญิงครับ
ผู้หญิงที่อยู่ในห้องสภาพการบาดเจ็บเป็นยังไงบ้างครับ
บาดเจ็บที่เห็นน้องเขาก็ยังเดินได้ครับเดินได้มีบาดแผลศีรษะแล้วก็ตามหน้าตานี้ก็จะบวมอะครับ
แล้วก็มีน้องเขาทำแผลให้ที่ฝ่ามือแล้วก็เท้าที่พันผ้าออกมานะครับ ครับ
มีรายงานข่าวว่าน้องโดนตัดนิ้วก้อย
ในส่วน จากเสียงที่ได้ยินจากโทรศัพท์ก็บอกว่ามีบาดแผลที่นิ้วนะครับ
คือคือทางอาสาเราถามว่ายืดได้ไหมขยับได้ไหมประมาณนั้นนะครับแต่ไม่ยืนยันว่าตัดหรือไม่ตัดนะครับ

เห็น ก็ไม่เห็นนะ ออกมาพอปกติครับ ครับ
คุณเฉลียวสภาพของในเอ็มที่ก่อเหตุเนี่ยดูท่าทางแล้ว ดูเป็นเพราะอารมณ์โมโหโกรธปกติ
หรือว่ามันมีเรื่องของลักษณะเหมือนกับเสพยงเสพยาอะไรเข้ามาด้วยไหมฮะในการก่อเหตุ
อันนั้นผมไม่แน่ใจครับ เพราะตอนเข้าชาร์จเนี่ย เจ้าที่ตำรวจเยอะมากไม่ไม่ไม่ถึงตัวผู้ชายครับ
ตอนเจรจากันตอนแรกอะค่ะเขาเขามีหน้าที่พูดคุยคือพูดจารู้เรื่องแล้วก็ดูสงบหรือว่าดูมีอาการคลุ้มคลั่งไหมคะ
เขาไม่คุยครับเขาไล่ไปอย่างเดียวเขาไม่คุยไม่คุยอะไรทั้งนั้น แต่แต่พอเราคุยว่าจะทำแผลไหมเขาบอกว่าทำเดี๋ยวให้มาทำเดี๋ยวรอก่อนให้รอ ครับ
ก่อน คือจะคุยให้ใจเย็นอะไรอย่างนี้เขาไม่ยอมคุยเขามีแต่ไล่ออกอย่างเดียว ครับ ครับอะ
วันนี้ขอบพระคุณสำหรับข้อมูลนะครับยังไงเดี๋ยวตรวจสอบเพิ่มเติมนะครับขอบพระคุณครับคุณเฉลียวครับ ครับสวัสดีครับก็เป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่เข้าไปช่วยระงับเหตุด้วยนะฮะ ส่วนรายละเอียดอื่นๆนะครับว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงนะครับ หรือว่าความเครียดต่างๆที่เขาพูดออกมาระบายออกมาเนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่อง ครับผมครับ ใช่ค่ะ